ไว้นะฮะเพราะเป็นคำหยาบคายนะครับ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ารถสีดำคันนี้
ห้ออะไรทะเบียนอะไรคุณแม่เนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ามีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดีได้ด่าหน้าบ้าน
แต่โชคดีที่หมู่บ้านมีกล้องวงจรปิดได้เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงชัดมาก
แม่บอกแบบนี้เลยนะคะขอให้ติดต่อกลับมาภายในวันนี้
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่คนเข้าไปดูคลิปนี้เป็นหมื่นๆครั้ง ครับ
แล้วคุณแม่ก็คอมเมนต์ตอบชาวเน็ตนะคะแม่บอกว่ามาหลายคน
มีคนในบ้านเป็นสิบยังกล้ามาทำแบบนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยตอนนี้คุณแม่บอกว่า
แม่รู้ป้ายทะเบียนรถสีดำคันนี้แล้วนะแต่แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะแม่จะมีการปล่อยเลขทะเบียนรถนี้แน่นอน
เดี๋ยวปล่อยข่าวต่อนะฮะ ใช่ค่ะส่วนนักร้องสาวเจนนี่ที่ถูกตะโกนด่าเนี่ยนะคะ
ก็มาคอมเมนต์แต่ว่าเธอก็มาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิหน้าเศร้าแล้วก็ตกใจ
หวานใจอย่างหนุ่มยิวเนี่ยก็มาแสดงความเป็นห่วงบอกว่ารับไม่ได้เลย
บุกรุกบ้านคนอื่นยามวิการแบบนี้มีกล้องวงจรปิดจับได้ทุกมุมหาตัวไม่ยาก
แล้วก็มาโดนด่าเรียกคำนำหน้าไออีอะไรแบบนี้นะที่บ้านก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ
นี่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะพยายามติดต่อไปหาคุณเจนี่
แต่ว่าคุณเจนนี่ยังไม่ได้รับสายนะคะเดี๋ยวรอทางฝั่งครอบครัวนักร้องสาวเนี่ย

ก็เรื่องราวของคุณเจนี่ช่วงนี้ก็มีประเด็นทั้งเรื่องความรัก

แล้วก็เรื่องงานด้วยนะครับที่ยังถูกโจมตีอยู่นะครับ
คราวนี้มีคนมาคุกคามแบบนี้ที่บ้านเขาก็กลัวแหละแม้จะ
ไม่ใช่ว่าเคยเจอเหตุการณ์ครั้งแรกนะคือมันมีเหตุการณ์อื่นด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็พอเนี่ยพอหลังจากที่มันมีเหตุการณ์
พอเธอมีชื่อเสียงโด่งดังคุณสังเกตไหม
ข่าวของคุณเจนี่เนี่ยปล่อยมาแบบเรื่อยคนมีการขุดคลิปเก่าเนี่ยออกมา
แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นอยู่ในพื้นที่ที่สื่อเยอะมาก